เอาใจคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันกับคลิปหนุ่มหล่อกล้ามโต
หลายคนบอกเลยว่าเห็นแล้วอยากมโนว่าเป็นผู้หญิงของเขา
นอกจากกล้ามโตแล้วยังใจดีแล้วก็อบอุ่น
จะเป็นใครนั้นไปชมกันในช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ๊ยน่า
กัดแค่เล่นเบาๆ หล่อจัง
ณจุดๆเนี่ยดีต่อใจมากเลยจ้ะพี่อาร์ตจ๋า
หุ่นที่นอนอย่างกับปั้นมาแต่แต่แต่แต่
หัวใจที่แสนดีของพี่มีค่ามากกว่าอะไรทั้งปวง
ขนาดนุ้งปันปันเขายังปันใจให้พี่เลยจ้ะ
คืออะไร เอายังไงก็เมื่อกี้จะกลับบ้าน

คืออะไรแล้วมองพอใส่ซองแล้วมองหน้าคืออะไร ฮะ

ฮะคืออะไรนั่งอย่างนี้คืออะไร
คุยดีๆอยากกลับไม่อยากกลับ
นั่งคุยดิทำไมไม่มองหน้าด้วย งอน

โอ้ย สายตาที่พี่มองปันปันนั้น
ละมุนอบอุ่นหัวใจมาก
จุดนี้อยากสิงร่างน้องปันปันแล้วจริงๆค่ะ
ขนาดน้องหมายังอยากอยู่กับพี่
แล้วตัวอีชะนี้มันจะเหลือแล้วคะ
ละลายไม่ไหวแล้วจ้ะพี่อาร์ตจ๋า เจาะแจ๊ริมจอ
ไม่อยากเคยอยากเกิดเป็นหมาเท่าวันนี้เลย
แม่ ก้าวใจจริง

ออกตัวแรง ออกตัว แรงมากเลย จินตนาการ จินตนาการเออ แซวเล่น
ไม่คุยกับคุณสองคนแล้ว